ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเศร้าใจนครปฐม แม่เมายาบ้าค่ะ
แล้วเตะลูกอายุขวบหนึ่งโอ้โหแล้วมีชาวบ้าน
เขาถ่ายคลิปเอาไว้เป็นหลักฐานอยากให้เจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือเด็กค่ะ
สงสารเด็กนะคะบ่ายสามโมงหนึ่งตุลาคม
มีการโพสต์เฟซบุ๊กอะค่ะ
คือเขาโพสต์เอาไว้ว่าเนี่ยแม่เตะลูกหนึ่งขวบ
ใจทำด้วยอะไรเด็กตัวเล็กนิดเดียว
มีหน่วยงานไหนพอจะช่วยได้แนะนำมาที
ตอนนี้เด็กอยู่กับผมคนที่ทำคือแม่เด็ก
แล้วก็มีติดแฮชแท็กฝากแชร์ด้วยกันนะครับ
ประสานไปที่ผู้ใหญ่บ้านอบตบังเลนตำรวจสพบังเลน
เจ้าหน้าที่พมนครปฐมให้มาตรวจสอบเหตุการณ์นี้
บ้านหลังนี้นะคะตามคลิปภาพเป็นบ้านชั้นเดียว
อยู่ที่ตำบลบังเลนอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปนักข่าวลงพื้นที่ไป
ก็เจอคุณแม่นะคะแม่ของเด็กอะค่ะ

แม่เนี่ยอายุยี่สิบเอ็ดค่ะ
แม่อายุเพิ่งยี่สิบเอ็ด ตำรวจแสดงตัวเลย
ขอตรวจค้นบ้าน ควบคุมตัวแม่นะคะไปที่สภ.บังเลนไปตรวจหาสารเสพติด
แล้วมันก็มีจริงมีสารเสพติดในร่างกายจริง
นายอนุสรบุญพิทักษ์อายุสามสิบห้าปี เป็นเจ้าของโพสต์
บอกว่าแม่กับลูกเขาอยู่กันสองคน ไม่มีอาชีพ ไม่มีสามี
ปกติเนี่ยเด็กร้องทุกคืนร้องตลอด
แล้วตัวเพื่อน บ้านเนี่ยค่ะ ที่เป็นเจ้าของ โพสต์บอกว่า แล้วพี่ ถ่ายมาจาก มุมไหนอะคะ
มันมีอยู่วันหนึ่งเด็กร้องเสียงดังมากมันผิดปกติ
แอบถ่ายคลิปเอาไว้ แล้วก็แม่ผู้ก่อเหตุแม่เด็กอะค่ะ
พูดคนเดียวเหมือนอาการไม่ปกติ ชอบทำร้ายลูกจริง
คือญาติญาติก็อยู่แถวเหมือนแบบแถวบ้าน
ก็จะเป็นญาติเป็นเครือญาติอะไรแบบนี้ค่ะ
ก็ช่วยกันดูแลส่งเสียให้ตัวแม่เด็กมีกินมีใช้
ก็ให้เงินให้อะไรนิดหน่อย
แต่แม่เด็กคงจะเมายาแล้วทำร้ายเด็กแบบนี้
แม่เขามีประวัติการรักษาเกี่ยวกับอาการทางจิต
มันจะเริ่มพูดคนเดียว เริ่มพูดคนเดียวเริ่มแบบออกอาการแบบ
เหมือนไม่ใช่คนปกติอะครับแล้วบางทีทำร้ายร่างกายน้องเนี่ย

เขาจะใช้ส่วนตัวมากกว่าแต่วันนั้นที่เห็น

ก็คือการตบ แต่ว่ามันไม่มีหลักฐานตอนนั้น
เห็นบ่อยเห็นบ่อยการตบมั่งการผลักมั่งอย่างนี้บ่อย

ตามในคลิปนี้เขากระทืบหรือว่าเขาตี
ก็ต้องขอบคุณที่เห็นแล้วไม่เพิกเฉยนะคะ
ก็ถ่ายภาพเป็นหลักฐานแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบเพื่อช่วยเด็ก
ผู้ใหญ่บ้านค่ะนายอภินันผู้สาย
บอกว่าเมื่อปีก่อนได้รับการประสานจากโรงพยาบาลบางเลน
ว่าแม่เด็กอะค่ะคือไปคลอดลูกที่โรงพยาบาลบางเลน
แล้วหนีออกจากโรงพยาบาลพร้อมลูก
ก็เลยประสานให้การช่วยเหลือตั้งแต่ตอนนั้น
กลายเป็นว่าตอนนี้ มาตีลูกมาทำร้ายลูก
ผู้กำกับโรงพักบางเลนก็บอกว่าทราบเรื่องแล้วนะคะ
นำกำลังมาตรวจสอบก็เห็นแหละ

แชร์กันในโลกออนไลน์มันคือภาพความรุนแรงมาก
แล้วก็สอบปากคำแม่ก็รู้ว่าแม่เสพยา
คือตัวแม่สุดท้ายยอมรับว่า
ก่อนที่จะทำร้ายลูกเสพยามาสองวัน

เด็กยังหวาดกลัวค่ะแล้วก็นำตัวเด็กไปตรวจร่างกายด้วย
เดี๋ยวก็จะตรวจที่โรงพยาบาลบางเลนนะคะ
ส่วนตัวแม่เด็กเนี่ยก็ต้องส่งโรงพยาบาลตรวจสอบเหมือนกัน
เรื่องของสุขภาพจิตเรื่องของอาการข้างเคียง
หลังจากการใช้ยาเสพติดเป็นเวลานาน
ต้องไปดูว่าแม่เนี่ยอาการเป็นยังไง
มันอยู่ในขั้นไหนมันสามารถบำบัดอะไรยังไงได้ไหม
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ยังดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายไม่ได้
เบื้องต้นต้องตรวจสภาพร่างกายและจิตใจของแม่เด็กก่อน
คือเหมือนกับว่าต้องเป็นไปตามขั้นตอนว่าต้องบำบัดก่อนนะคะ
ถึงจะมีการดำเนินคดีอะไรก็ว่าไปแต่ต้องบำบัดเขาก่อน
ส่วนเด็กก็อยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่แล้ว
ยาเสพติดนี่มันหาง่ายเหลือเกิน อืม